ทุกผู้ชมครับที่ชนบุรีนะครับมีหญิงสาวคนหนึ่งจมน้ำเสียชีวิตนะครับ

สามีของผู้ตายนะครับชื่อนายสุนทรบุญทองอายุห้าสิบห้าปีนะครับ
ร้องไห้เรียกชื่อภรรยาต้องมาช่วยกันดึงเอาไว้นะฮะ
เพราะว่ามาเห็นก็คือเสียชีวิตอยู่ในบ่อน้ำแล้วนะครับ
เจอศพเย็นเมื่อวานนี้นะครับ ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนางสาวอาทรเกรดทองมา
อายุสี่สิบสามปีนะครับสภาพศพก็ลอยอืดอยู่ในในคลองแล้ว
เป็นลักษณะบ่อน้ำที่เป็นบ่อลูกรัง คือความลึกมันจะไล่ระดับลงไปนะฮะ
ความกว้างห้าสิบเมตรยาวประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับ
สามีของผู้ตายบอกว่าก็เพิ่งคบหาอยู่กินกันได้ไม่นานนะครับ
ไม่รู้เหมือนกันว่าภรรยามาเสียชีวิตอยู่ที่บ่อน้ำตรงนี้ได้ยังไง
เพราะตัวเขาเพิ่งมาส่งภรรยา แล้วเขาก็ไปออกทะเลที่สมุทรปราการนะฮะ
ทำงานเรือประมงนะครับก่อนที่จะไปออกทะเลก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรกัน

ส่วนบ้านหลังนี้เป็นบ้านน้าเขยของผู้ตายนะฮะ
โมงเช้าเมื่อวานนี้ หลานมาที่บ้านพร้อมกับสามีสามีมาส่ง
แล้วสามีเนี่ยคนเมื่อสักครู่นี้เขาก็กลับไป
จากนั้นก็เห็นหลานเนี่ยดื่มเหล้า แล้วก็เมาเขาก็พาไปเข้านอน
หลานก็ยังลุกขึ้นมาไปเดินเล่นแถวที่เขาผูกควายเลี้ยงควายอยู่
เขยก็กลัวว่าควายจะไปควิดหลานก็ไปดึงหลานกลับมานอนในบ้านอีก
ให้ห่างจากควายจนกระทั่งเที่ยงบ่าย
หลานอีกทีนึงเอ้าหายไปไหนก็ไม่รู้
คิดว่าคงไปหาที่กินเหล้าข้างบ้าน
มาเจออีกทีก็เป็นศพลอยอยู่ในบ่อน้ำหลังบ้านฮะ
เอาไปนอนไว้ตรงนู้นอ๋อคือคือเมาแล้วเอาไปนอนในบ้านแล้วผมเอาไปนอนแล้วมันไปเล่นควายกลัวควายจะควิด
ก็เลยไม่ได้ใส่ใจก็วิ่งไปเอาไม้กลับมาเมื่อกี้กลับมาว่าเอ้ยอะไรขาวไปดู

เพื่อความชัดเจนว่าสาเหตุการเสียชีวิตคืออะไรนะฮะ ค่ะ
แล้วก็ต้องสอบสวนพยานแวดล้อมต่อไปนะครับ